ไป ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนตำรวจภูธรศรีสัชนาลัยพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ระดมค้นหาจนทั่วแต่ไม่พบร่องรอย
ญาติหันพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้เจ้าที่
หวังได้พบทารกน้อยที่สูญหายก็ยังไม่มีวี่แวว
แม้ตำรวจใช้สุนัขดมกลิ่นมาช่วยค้นหาอย่างละเอียดก็ยังไม่พบ

สิ้นสุดการค้นหาเมื่อเจ้าหน้าที่พบศพน้องไอแอล
บริเวณด้านหลังห้องน้ำที่บ้านซึ่งมีลักษณะคล้ายกับมีคนเอามาวางไว้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยตรวจค้นบริเวณนี้แล้วแต่ไม่พบ
สภาพศพหน้าผากด้านขวายุบเนื้อตัวเน่าเปื่อยนอนหงาย
ศีรษะพาดท่อระบายน้ำแพทย์ชนสูตรพบเสียชีวิตมาแล้วสี่วัน
จากการขาดอากาศหายใจคอหักและพบบัตรแผลบริเวณศีรษะด้านขวา
ที่เกิดเหตุบริเวณห้องน้ำมีคราบเลือดติดอยู่ที่ผนังด้านในและด้านนอก
ขณะกะโหลกศีรษะทารกยุบตำรวจคาดว่าคนในครอบครัวทำให้เด็กเสียชีวิต
เมื่อตรวจสอบโทรศัพท์ออยพบว่าออกนอกบ้านช่วงเกิดเหตุ
แต่กลับให้การว่าไม่ได้ไปไหนคำให้การมีพิรุษ
ออยถูกเค้นสอบจนยอมเปิดปากสารภาพเธอเลี้ยงลูกไปด้วย
เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วยระหว่างให้นมลูกได้นำผ้าอ้อม
หนุนบนหน้าอกและวางขวดนมทับเพื่อให้น้ำนมไหล
เป็นเหตุทำให้น้องไอแอลสำลักจนขาดอากาศหายใจ
ขณะเปลี่ยนผ้าอ้อมเธอพบว่าลูกไม่หายใจแล้ว
ด้วยความตกใจกลัวความผิดจึงนำร่างน้องไอแอล
โยนทิ้งจากช่องลมด้านหลังห้องน้ำจนหนังศีรษะครูดกับผนังห้องน้ำ
คราบเลือดและน้ำหนองติดที่ผนังเพื่อต้องการสร้างสถานการณ์ว่า
ลูกถูกฆาตกรรมแล้วสุนัขคาบมาวางไว้
แต่เกลือดเปลี่ยนใจนำผ้าอ้อมห่อศพลูกใส่กระเป๋า
ซ่อนในตู้เสื้อผ้าบนชั้นสองของบ้าน
ก่อนไปแจ้งความว่าลูกหายไปโดยไม่คาดคิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย
กระทั่งศพน้องไอแอลเริ่มมีกลิ่นโชยออกมาจากตู้เสื้อผ้า
ช่วงเช้ามืดจึงแอบนำศพออกไปไว้บริเวณหลังห้องน้ำ
อ้อยเขาก็เขาก็อยู่กับแฟนเขา
แต่หนูไม่รู้หนูก็ได้แค่ปลอบใจน้องเนอะ

น้องเนอะหนูก็รับได้หนูให้โอกาส
เขาก็เสียใจเนอะเมื่อตอนที่เห็นศพลูกเขาก็เสียใจนะ

ออยเป็นคนทำอย่างนี้เขาก็เสียใจเนอะ
แต่เขาก็ปอบปอบออย

ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาจากความประมาทและกลัวความผิดของผู้เป็นแม่
หากย้อนเวลาได้เหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้น
ออยถูกแจ้งข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุ

ถูกนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย